มาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อนะครับทรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ถ้าจะมองว่าดีก็ดีแหละ
แต่ก็มีเรื่องที่น่ากังวลใจอยู่บ้างเหมือนกัน

ไปดูจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กันก่อนนะครับ
วันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนะฮะ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยมีกว่า หนึ่งหมื่นแปด เอาขออภัยครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นรายแล้วนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบหกศพนะครับ
อดผู้เสียชีวิตสะสมนะครับอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ศพ
ขณะที่คนหายป่วยกลับบ้านนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าสิบเก้า ราย
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกับศูนย์จีโนมแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลรามาธิบดีแถลงผลการเฝ้าระวังการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ในไทยฮะ
คุณผู้ชมครับ คือไปเจอผู้ติดเชื้อจากสายพันธุ์ย่อยของเดลต้าในไทยฮะ
เกิดจากเดลต้าสายพันธุ์หลักที่ระบาดอยู่แล้วในประเทศไทย
ขออภัยฮะ แต่ขออย่าเรียกมันว่าสายพันธุ์ไทย
อย่างไรก็ตามนะครับจะจับตาสายพันธุ์นี้อย่างใกล้ชิด
เพื่อจะดูว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยจะทำให้อาการป่วยหนักขึ้นไหม
หรือมันจะหนีภูมิคุ้มกันของวัคซีนหรือเปล่า
ซึ่งเบื้องต้นนะครับยังไม่พบลักษณะเพิ่มเติมเหล่านี้ฮะ
การกลายพันธุ์เนี่ยมันเกิดทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ
แล้วก็เกิดเป็นธรรมชาติของไวรัสเกือบทุกตัวอยู่แล้ว
ถ้ากลายพันธุ์แล้วไม่มีอะไรประหลาดมหัศจรรย์
มันก็จบไปครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ในอดีตเนี่ยแม้ในประเทศไทยก็มีบางอันที่โผล่ขึ้นมา
แล้วก็จบหายไปแล้วก็เราก็ไม่เจออีกเลย
นี้ก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับมัน
ก็เครือข่ายเราจะช่วยกันดูกันต่อไปครับ

รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเปิดเผยบอกว่า
นายกได้แก้ไขข้อความในข้อสั่งการของตัวท่านเองนั่นแหละนะ

ให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งดำเนินการให้ได้โดยเร็ว
หากมีปัญหาความขัดแย้งอยู่ในปัจจุบัน
ขอให้เร่งแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ
โดยมีรายงานว่าเหตุผลที่ต้องแก้ไขข้อความ
เนื่องจากชุดตรวจแบบโฮมยูสในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
คือมันยังไม่มียี่ห้อไหนคุณผู้ชมที่มีขายอยู่เนี่ย
ล่าสุดครับออกมาเลยทันที
ชมรมแพทย์ชนบทออกแถลงการเลย
โดยใช้ชื่อแถลงการว่าตู่ไม่แข็ง
พร้อมระบุว่าการไม่มีหลักยึดที่มั่นชัด
ไม่แข็งที่จะยืนบนหลักที่ถูกต้อง
จะทำให้ฝ่าฟันวิกฤตโควิดได้สาหัสและเจ็บหนักมาก
ทั้งชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจไทย
อย่างไรก็ตามชมรมแพทย์ชนบท
ที่ได้รับการประมูลว่ามีคุณภาพหรือไม่
หากพบว่ามีคุณภาพต่ำกว่าที่จะรับได้

รวมทั้งยี่ห้อที่ชนะการประมูลในไทย
มีราคาขายปลีกในห้างของสหรัฐอเมริกา
อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น
ดังนั้นการที่องค์การเพศรัชกรรมลดสเปคลง
ถือเป็นการใช้เงินกู้อย่างไม่คุ้มค่าครับ
นี่คือแถลงการและก็ปฏิกิริยาจากชมรมแพทย์ชนบทฮะ ค่ะ